ก็อย่างที่บอกว่าคุณวิโรธเป็นคนออกมาแฉนะคะ
พอออกมาแฉสวยรถบรรทุกสวยสติ๊กเกอร์
ส่วนอื่นก็ตามมากันอีกเพียบเลย
ทีนี้ถ้าจะดูความคืบหน้าเรื่องของสวยรถบรรทุกหรือว่าสวยสติ๊กเกอร์ค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
มีทางสมาพันธ์ของกรมการขนส่งทางบกใช่ไหมคะ
ที่มีการเอาเอกสารมายื่นเพิ่มให้คุณวิโรธ
เลยบอกว่านี่สติ๊กเกอร์เนี่ยมีสี่สิบห้าแบบเลย
เป็นของคนนั้นคนนี้มีรายละเอียดให้หมด

ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเข้ามานัดหารือการประชุมกัน

ว่าที่สสปาร์ตี้ลิสต์ของก้าวไกลก็บอกว่า
หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วได้ประชุมร่วมกันไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาเบาะแสที่ได้จากทางสมาพันธ

ที่นัดกันเนี่ยคือพฤหัสบดีนี้นะคะแปดมิถุนายนบ่ายโมงตรงเดี๋ยวเข้าไปคุยกันที่สำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติ

คุณวิโรธจะไปพร้อมกับทางสมาพันธ์ด้วย
ข้อมูลที่จะเอาไปคุยเนี่ยมีสองส่วน

ที่ได้จากทางสมาพันธ์การขนส่งทางบก

สิ่งที่ได้จากพลเมืองดี
ทีนี้คุณวิโรธก็เลยบอกว่าอยากจะชี้แจงนิดนึง

ที่บอกว่าถ้าประชาชนคนไหน

หน้าที่ในการหาหลักฐานนั้นเป็นของ
ตำรวจ ตำรวจไม่ใช่ของประชาชน
คือถ้าเขามีเบาะแสหรือเขาบังเอิญไปเจอเนี่ยก็ส่งให้ตำรวจได้
แต่หน้าที่จริงมันคือหน้าที่ตำรวจในการตรวจสอบในการหาหลักฐาน
อันนี้คุณวิโรธก็ฝากชี้แจงเอาไว้
ส่วนหลังจากนี้สิ่งที่จะทำคืออะไรก็จะดึงเอากฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นกฎกระทรวงประกาศต่างพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก
มาพิจารณาในรายละเอียดว่ากฎหมายไหนไม่สอดคล้องกับหน้างานบ้าง
กฎหมายหรือข้อบังคับอะไรถูกใช้เป็นเครื่องมือในการรีดไถประชาชนบ้าง
และจะไปดูถึงเรื่องโทษเรื่องวิธีบังคับใช้กฎหมายด้วย
ว่ามันเป็นการให้ดุลยพินิษฐ์หรือว่าอำนาจเจ้าหน้าที่ล้นเกินไปหรือเปล่า ครับ
ส่วนพรุ่งนี้ที่เขาจะมีการประชุมคณะทำงานเปลี่ยนผ่านรัฐบาลกันใช่ไหมคะ
สำหรับพักร่วมแปดพัก อ่าที่พักเพื่อไทย ที่พักเพื่อไทย
คุณวิโรธบอกว่าผมไม่ได้อยู่ในคณะทำงานนั้น
ก็เป็นเรื่องสำคัญก็เชื่อว่าน่าจะมีการเอาเรื่องนี้ไปพิจารณาด้วยแหละ
ไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ได้รับผลประโยชน์ในขั้นตอนจดทะเบียนและต่อทะเบียน
โอ้ตอนนี้ก็ กระทบไปทุกๆหน่วยงานแล้วก็รวมถึงทุกๆธุรกิจที่แบบมีเรื่องการเก็บสวยมันเยอะแยะมากมายนะฮะ
ตอนนี้นะครับผมก็ต้องติดตามกันต่อแล้วกันนะครับว่าจะจบตรงไหนนะ ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไท
สดกว่าไทยสดกว่าไทยใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา